หนึ่งในผู้ต้องผู้ต้องสงสัยในคดีนี้นะครับคดีของน้องชมพู่ชื่อว่านายนารินแต่เขาถูกออกหมายจับในข้อหาเกี่ยวกับคดีอื่นนะครับเป็นข้อหาเรื่องการอนาจารเด็กหญิงนะครับเป็นเด็กหญิงวัยห้าขวบที่ไปก่อเหตุเอาไว้วันนี้ศาลอนุมัติหมายจับออกมาแล้ว นี่ฮะ นายนารินนะครัค่ะบ ข้อหากระทำอนาจารเด็กหญิงนะครับซึ่งเด็กหญิงคนนี้อายุห้าขวบ
นะครับกระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุยังไม่เกินสิบสามปีนะครับ
นายนารินเชื้อคมตานะครับนี่เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยในคดีการหายตัวไปแล้วก็เสียชีวิตของน้องชมพู่นะครับ
หลังเกิดเหตุที่เป็นไปตามข้อหาตามหมายจับที่ถูกควบคุมตัวในวันนี้
นะครับ ก็เริ่มมาจากแม่ของเด็กหญิงวัยห้าขวบเนี่ย สังเกตว่าลูกสาวของตัวเองมีอาการผิดปกติที่อวัยวะเพศ
ก็พาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะฮะแพทย์ระบุเบื้องต้นว่ามีอาการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ
ต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลอยู่นานถึงเจ็ดคืนนะครับตั้งแต่ช่วงหนึ่งมีนาถึงแปดมีนาคมหกสาม
ซึ่งเกิดก่อนคดีของน้องชมพู่ น้องชมพู่เนี่ยหายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคมไปพบศพสิบสี่พฤษภาคม ค่ะ
จากนั้นครอบครัวของเด็กหญิงคนนี้พาไปตรวจร่างกายซ้ำ พบร่องรอยฉีกขาดของอวัยวะเพศ
แม่ก็ไปแจ้งความที่สพกกตูมจังหวัดมุกดาหาร แล้วก็พาเด็กหญิงผู้เสียหาย
เข้าสู่กระบวนการสอบสวนโดยสหวิชาชีพ ก่อนที่เด็กหญิงคนนี้ จะชี้ตัวยืนยันว่า
คนก่อเหตุที่ทำกับน้องเนี่ย คือนายนารินนะฮะนายนารินเชื้อคมตาแล้วก็นำมาสู่การออกหมายจับในวันนี้นะครับ
นายนารินเนี่ยตอนช่วงที่มีคดีของน้องชมพู่ยังเคยพาทีมข่าวเราไปสำรวจพื้นที่นะ

บอกว่าวันที่เกิดเหตุผมไปแบบนั้นไปแบบนี้ส่วนพื้นที่แถวบ้านเป็นแบบนั้นแบบนี้
แต่ทีนี้เนี่ย คดีที่ถูกออกหมายจับของนายนารินในวันนี้
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วง กุมภามีนาที่ผ่านมา
คดีน้องชมพู่สิบเอ็ดพฤษภาคม
นายนารินเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยตั้งแต่แรกนะครับ
แล้วล่าสุดถูกตำรวจสพกกตูม
เรียกไปสอบปากคำอยู่สามวันไม่ได้กลับบ้าน

วันนี้วันที่สี่สารอนุมัติหมายจับ
แต่เป็นคดีที่กระทำไว้กับเด็กหญิงวัยห้าขวบ
หลังจากนั้นนะครับตำรวจชุดสืบสวนของกองบังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารนะครับ
ก็พาตัวนายนารินมาส่งให้กับสถานีตำรวจ

นี่คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ตามความคืบหน้าคดีนี้อยู่นะ

คือนายนารินนี่ท่าทางอ่อนล้าเลยล่ะ
ถูกสอบปากคำมาแบบสามคืนสี่วันอะ

ก่อนจะออกหมายจับวันนี้ตอนนั้นเรายังคุยกันอยู่ว่า
คดีน้องชมพู่หรือเปล่า
หรือจะอะไรยังไงสุดท้ายเป็นอีกคดีหนึ่ง

นายนารินนะครับตอนที่ถูกนำตัวมาถึงสพกกตูม
ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะครับ
บอกว่าตกใจที่ถูกออกหมายจับ
ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรเด็กหญิงวัยห้าขวบ

แล้วไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการหายตัวไป
แล้วก็เสียชีวิตของน้องชมพู่ด้วย
เสียใจมากที่ตกเป็นผู้ต้องหาแบบนี้
อยากขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้

ถึงขั้นกล้าสาบานเลยว่าไม่ได้ก่อเหตุจริง
เขาได้เฮ็ดกับชมพู่อยู่บ่ บ่ได้เฮ็ดได้มันนี่บ่ บ่ได้เกี่ยวกัน บ่ได้เฮ็ดครับบ่ได้เฮ็ด ครับผม บ่ได้บ่ได้เกี่ยวเลยครับ ตอนนี้เขายัง

ได้ครับผม เป็นไปยังตำรวจที่มาจับเขา ผมก็ยังหูจับ
อยากบอกอย่างที่บอกอยากบอกว่ามันทำอย่างนี้บอก โอ้ยผมก็ ถ้าผมบริเวณน้อย

ใช่

แกนกลุ่มผู้ต้องสงสัยในพื้นที่นะครับที่บ้านกกอกนะครับก็ทั้งกลุ่มเสพยาเสพติด กลุ่มบุคคลที่เพิ่งพ้นโทษออกมา กลุ่มคนที่มาการมีอาการทางจิตนะครับหรือว่ามีพฤติกรรมเกี่ยวกับเรื่องของ พฤติกรรมเสี่ยงทางเพศนะครับเคยก่อคดีพวกนี้จนพบว่านายนรินทร์เคยก่อเหตุกับเด็กหญิงอายุห้าขวบเอาไว้ตำรวจก็ตอนนี้ต้องขยายผลต่อนะครับว่าจะเชื่อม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
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยหลังจากเมื่อคืนนี้ได้นำตัวไปสักถามที่สพกกตูมอยู่ห้าชั่วโมงกว่านะฮะแล้วก็ให้กลับบ้านมาก่อน
นะครับนายนารินนี่เป็นผู้ต้องหานะครับที่ตรวจสอบประวัติพบว่า มีประวัติคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเรื่องการเสพยาเมื่อปีห้าเจ็ด
เคยถูกจับกลุ่มจำคุกอยู่หนึ่งปีนะ มีคดีลักลอบตัดไม้ชิงชังในพื้นที่ด้วยนะฮะหลายคดีครับ
ล่าสุดก็คือคดีที่ก่อเหตุกับเด็กหญิงวัยห้าขวบ
ถึงแม้ว่านายนารินจะปฏิเสธนะคะว่าไม่ได้อนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบ
ปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่แต่เด็กหญิงวัยห้าขวบผู้เสียหาย
ชี้ตัวนายนารินนะคะ นำมาซึ่งการที่ตำรวจไปขออนุมัติศาลออกหมายจับ ใช่ครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราอยู่ในพื้นที่ค่ะตำรวจสภกกตูมก็ควบคุมตัวนายนารินนะคะไปที่โรงพัก
เพื่อที่จะสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวเราติดตามบรรยากาศสดค่ะ
จากคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
รายงานสดมาจากสพกกตูมที่มุกดาหารค่ะ
คดีข่มขืนเด็กหญิงวัยห้าขวบของนายรินยังไม่มีความชัดเจนนะคะว่า
เชื่อมโยงกับคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่แห่งบ้านกกอกหรือไม่
เพราะว่าจะต้องมีการรอความชัดเจนรอพยานหลักฐานต่างจากตำรวจจากพนักงานสอบสวนนะคะ
แต่ว่าเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาค่ะตัวของนายรินก็ได้ถูกนำตัวมาคุมขังนะคะ
ที่สถานีตำรวจภูทรกกตูมนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อยู่ภายในห้องขังแล้ว
เราได้มีการสอบถามนายรินว่ารู้สึกเครียดไหมและอยากชี้แจงอะไร
ซึ่งวันนี้นายรินไม่ได้มีการพูดจาในเรื่องนี้กับเราค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันก่อนเลยค่ะ
โดยพนักงานสืบสวนและสอบสวนสพกกตูมนะคะ
ก็ได้มีการคุมตัวนายรินเชื้อคมตาหรือว่านายรินนะคะมาคุมขังที่โรงพักกกตูม
หลังจากที่นายรินถูกคุมตัวไปสอบปากคำนานสี่วันสามคืน
ก่อนที่วันนี้ค่ะตำรวจจะนำหลักฐานไปขออนุมัติศาลจังหวัดมุกดาหาร
ออกไม้จับในข้อหากระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
โดยนายรินนั้นมีสีหน้าที่ค่อนข้างที่จะอิดโรยแล้วก็ไม่ได้มีการตอบคำถามใดของสื่อมวลชน
พยายามถามว่ามีความเครียดหรือไม่แล้วก็อยากชี้แจงอะไรกับสังคมค่ะ
ไปฟังเสียงส่วนหนึ่งที่ได้มาถึงที่สพกกตูมเมื่อช่วงหัวค่ำค่ะ
ย้อนไปเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะนายนรินได้ถูกคุมตัวออกจากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร
นั่นหมายถึงว่านายนารินได้ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีข่มขืนเด็ก
โดยสมบูรณ์แล้วโดยนายรินบอกว่าตัวเองรู้สึกตกใจที่ถูกออกหมายจับ
ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เป็นผู้กระทำเด็กหญิงวัยห้าขวบตามที่ถูกกล่าวหา
รวมถึงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ด้วย
นายนารินบอกนะคะว่ายอมรับว่ารู้สึกเสียใจที่ถูกออกหมายจับ
พร้อมกับขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้พูดแบบนี้กับสื่อมวลชนเลยนะคะ
จากนั้นตำรวจก็ได้มีการคุมตัวนายนารินมาที่สพกกตูม
โดยที่มีบรรดายาดนะคะที่ทราบข่าวมารออยู่ที่โรงพักก่อนแล้วนะคะ
โดยทีมข่าวได้เข้าไปสอบถามนะคะถึงขั้นตอนการต่างๆเพื่อที่จะเพื่อที่จะขอยื่นประกันตัว
ซึ่งญาติของนายรินบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการตัดสินใจนะคะ
เพราะว่าจะต้องรอสอบถามข้อที่จริงที่เกิดขึ้นจากนายรินก่อน
ก็รู้สึกกดดันที่มีข่าวแบบนี้ในครอบครัวเพราะว่าเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีนะคะ
แต่ว่าในส่วนของครอบครัวเองนั้นตอนนี้ก็ยังคงอยู่ที่สพนะคะ
รอที่จะ พบกับนายรินอยู่นะคะซึ่งในส่วนของภรรยาแล้วก็ มันดาของนายริน
มีการขึ้นไปพูดคุยกับนายรินที่บนโรงพักษพกกตูมแล้วนะคะ
ส่วนภรรยาของนายรินที่ทีมข่าวไปรอความเคลื่อนไหวนะคะ
ไปดูภาพเมื่อช่วงบ่ายนะคะที่มีการทราบข่าวว่า
นายรินนั้นถูกออกหมายจับแล้วนะคะทีมข่าวของเราก็ไปรอติดตามความเคลื่อนไหว
ซึ่งภรรยาของนายรินค่ะก็ได้มีการขึ้นรถปาเจโลสีขาวนะคะ
ออกจากบ้านเพื่อที่จะไปพบกับญาติที่เตางอย
ก่อนที่จะกลับเข้าไปในหมู่บ้านกกอกและหมู่บ้านกกตูม
เพื่อที่จะไปนำตัวมารดาของนายรินนะคะมาที่สภ.กกตูมด้วยค่ะ สำหรับคดีนี้นะคะนายรินเนี่ยตำรวจได้มีการสืบสวนมาจากกรณีที่
เมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายรินได้ก่อเหตุมีการก่อเหตุกระทำอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าปีนะคะหลังจากเกิดเหตุแม่ของเด็กหญิงเนี่ย
ก็มีการสังเกตพบว่าลูกสาวเนี่ยมีอาการผิดปกติที่อวัยวะเพศมีเลือดออกนะคะจึงพาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเต่างอยเบื้องต้นแพทย์ก็ระบุว่า
อาการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะจึงต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล
นานถึงเจ็ดคืนด้วยกันค่ะต่อมาครอบครัวก็ได้มีการนำตัวเด็กหญิง
ไปตรวจร่างกายซ้ำก็พบร่องรอยการฉีกขาดที่อวัยวะเพศนะคะ
แม่ของเด็กจึงตัดสินใจเข้าแจ้งความที่สพกกตูมจังหวัดมุกดาหาร
จากนั้นก็ได้มีการนำตัวเด็กหญิงผู้เสียหายรายนี้นะคะ
เข้าสู่กระบวนการสอบสวนโดยทีมสหวิชาชีพก่อนที่เด็กหญิงจะอ่า
ชี้ตัวแล้วก็ยืนยันว่าตัวผู้ก่อเหตุนั้นก็คือนายนารินนั่นเอง
แล้วก็นำมาสู่การออกหมายจับนั่นเองค่ะ ทีมข่าวได้พูดคุยกับภรรยาของนายริน
ล่าสุดที่เดินทางมาถึงที่สถานีตำรวจภูทรกกตูมภรรยาของนายรินนั้นยังมั่นใจ
แล้วก็ยังเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของสามีไม่ว่าจะเป็นคดีการข่มขืนเด็กหญิงวัยห้าขวบ
รวมไปถึงคดีน้องชมพู่ด้วยเธอบอกว่ามั่นใจว่าสามีนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วก็ย้ำว่าเรื่องของการยื่นประกันตัวในวันนี้หรือว่าในวันพรุ่งนี้นะคะ
ญาติก็ยังอยู่ระหว่างการหารือกันว่าจะยื่นประกันตัวหรือไม่
เนื่องจากอาจจะมีหลักทรัพย์ที่ค่อนข้างสูงค่ะวิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานค่ะ ค่ะขอบคุณคุณวิมลวันนะคะ ครับ
ก็คดีน้องชมพู่ท่านตามต่อนะครับหลังสองทุ่มรายละเอียดยังมีอีกเยอะนะครับ
เรื่องนี้ความคืบหน้าจากภาคส่วนต่างเราตามให้นะครับ